ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูกิจกรรมดีกันหน่อย

น้องนักเรียนเขาอยู่บ้านเฉย
ก็เล่นมือถือเล่นไอแพท

คุณผู้ชมครับที่จังหวัดชนบุรีเขาก็เลยจัดกิจกรรม

ก็ทำให้น้องหนูนั้นได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน

นี่ไงปลื้มจนทนไม่ไหวต้องออกมาเต้นเนี่ย

ก็ว่ากันอย่างนั้นแต่ว่านี่คือกิจกรรมดีนะครับ
ที่วัดอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ก็มีเด็กสนใจเข้าบรรพชาในครั้งนี้
ถึง สามสิบเก้า คน

ก็ได้มีการจัดเดินขบวนแห่รอบตลาดอ่างศิลานะครับ

ดูสิครับดูสามสาวสามซ่านี่

ก็พูดคุยกับทีมข่าวของเราว่าการบรรพชา
ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี

เมื่อมาบรรพชานะครับก็จะได้

สวดมนต์นั่งกรรมฐานนั่งสมาธิ

เด็กเนี่ยเป็นโรคแบบนี้ที่

มาธิสั้น เป็นไฮเปอร์อย่างนี้ทำอะไรได้ไม่นาน

พอมาบวชแบบนี้เนี่ยทำให้มีสมาธิ

ส่วนทางด้านสามเณรก็ตอบกลับมาว่า

อยู่ได้แหมมันขาดอะไรไป

แล้วก็อย่างไรก็ตามการมาบวชครั้งนี้นะครับ

มาบรรพชาด้วยเหมือนกัน

แล้วก็ญาติพี่น้องเขาก็ปลื้มอกปลื้มใจนะครับเห็นน้อง
กรรมดีแบบนี้นะครับมาเป็นสามเณร
บวชเรียนแล้วก็เรื่องของธรรมะมันจะได้ขัดเกลาจิตใจ ใช่จริงๆแล้วก็มีในหลายๆจังหวัดหลายๆวัดนะที่มีการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนแบบนี้นะใน
ช่วงแบบปิดเทอมเด็กก็จะได้ไปซึมซับเรียนรู้เรื่องของพระพุทธศาสนาด้วย
พวกเราชาวพุทธก็อาจจะไปร่วมอนุโมทนาไปร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพก็ได้นะ